ด้วยความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนและคุณผู้ชมนะฮะทั่วทุกประ
ทั่วทั้งประเทศเลยทุกภาคเลยจะได้รับผลกระทบฮะฝนฟ้าคะนองลูกเห็บตก
คุณผู้ชมเมื่อวานที่น่านลูกเห็บตกอย่างกับหิมะ

ชาวบ้านก็ตกใจเหมือนกันแต่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันมันตกลงมาขนาดนี้เลยนะฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยลูกเห็บเป็นเม็ดตกลงมาแบบนี้เลยนะครับ
นี่ขาวโพลนไปทั้งพื้นที่เลยนะฮะ
อันนี้ที่จังหวัดน่านนะคุณครูท่านหนึ่งฮะ

โพสต์เอาไว้นะฮะบอกว่าโหลูกเห็บตกใหญ่เลยที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะฮะ
หลังเจอพายุฝนฟ้าขนองแล้วก็ตามด้วยพายุลูกเห็บนะครับ
รายงานของทางจังหวัดน่านนะบอกว่าเกิดลมกระโชกแรง
ยุฝนฟ้าขนองและลูกเห็บตั้งแต่บ่ายสามเมื่อวานนี้
ในหลายหมู่บ้านลูกเห็บตกลงมานานประมาณสิบนาที
แต่ทีนี้บนดอยด่านขาวโพลนยังกับมีหิมะตกเลย
แต่ไม่มีรายงานความเสียหายของบ้านเรือนแต่อย่างใด
อันนี้ในพื้นที่ของดอยด่านนะครับ
แต่ว่าหลายอำเภอของน่านเมื่อวานได้รับผลกระทบ
พายุฝนฟ้าขนองนะฮะอำเภอบ่อเกลืออำเภอเฉลิมพระเกียรติ
รวมถึงอำเภอสันติศุกร์อำเภอแม่จิมหลายหมู่บ้าน
เจอกับพายุจนบ้านเรือนได้รับความเสียหายเหมือนกันนะครับ

พยาวก็เกิดพายุลูกเห็บตกพัดถล่มในหลายพื้นที่หลายตำบลนะฮะ
โดยเฉพาะเขตพื้นที่อำเภอดอกคำใต้ครับ

ฝนตกหนักนานกว่าครึ่งชั่วโมงไฟฟ้าดับนะฮะ
ลูกเห็บเนี่ยมีขนาดใหญ่คุณเขาบอกชาวบ้านไม่ค่อยเคยเห็นว่าใหญ่ขนาดนี้เลยนะฮะ
ก็เอาถ้วยมาตักเก็บเห็นไหมครับคุณป้าเอาถ้วยมาให้ดู
นี่เขาบอกว่าโอ้นี่นะมันละลายไปพ่องแล้วเนอะ
ไม่งั้นมันเม็ดใหญ่กว่านี้นะฮะนี่คุณป้าบอกแบบนี้
คุณป้าก็ตักให้ดูแบบนี้เลยนะฮะไปต่อที่เชียงใหม่ไหมครับ ค่ะ
ที่เชียงใหม่นะฮะที่บ้านแม่ระมีดน้อยอำเภออมก๋อยนะคุณ
ลูกเห็บตกเหมือนกันนะฮะแต่ว่าลูกเห็บที่นี่เอาเล็กหน่อย
เล็กหน่อยนะฮะแต่มันตกต่อเนื่องเป็นเวลานาน
กระทั่งเกิดทับถมกันไปจนขาวโพลนไปทั่วหมู่บ้าน
ยังกะหิมะเลยชาวบ้านบอกไม่เคยเห็นเหมือนกันตื่นเต้นเหมือนกัน
โดยเฉพาะเด็กก็ต่างมาเก็บลูกเห็ดเล่นกันอย่างสนุกสนานแบบนี้นะครับ
ต้องระวังนะอาจารย์ออสเขาก็เตือนเหมือนกันค่ะ
อย่าเอาลูกเห็บมากินเด็ดขาดเลยนะบางคนบอกว่าเอ้ย
มันเหมือนกับอะไรอะบิงซูน้ำแข็งใสแบบนี้ค่ะ
มันจะมีการปนเปื้อนพวกสิ่งสกปรกอีกอย่างหนึ่งฝุ่น พี เอ็ม ด้วยนะคะ
คือเล่นเล่นได้แต่ว่าห้ามกินอันนี้อาจารย์ออสก็เตือนเอาไว้นะคะ
คุณผู้ชมครับทีนี้เรื่องพายุฤดูร้อนเนี่ย
เราก็เตือนกันตั้งแต่ต้นรายการตั้งแต่เปิดรายการแล้ว
ตอนนี้แต่ละพื้นที่เป็นยังไงส่งข้อความมาบอกกันได้นะคะ
ใช่นะฮะคุณผู้ชมฮะก็เนื่องจากบรรดาทั้งฝนฟ้าขนอง
ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกคุณผู้ชม